เห็นไหม Well, we might put it down afterwards.

จากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ปีนี้ปีที่หก
ก็ได้มาได้มาทุกปี ก็ ก็จริงก็

ก็จริงแล้วเป็นรางวัลที่แฟนคลับเขาก็โหวตเข้ามาให้กัน

ที่ เสียสละเวลาในการโหวตเข้ามาให้กับพวกเรา
ก็เรื่อยครับเหมือนกับมามาอยู่ตลอด

ที่สนับสนุนทั้งย่าแล้วก็พี่ณเดชน์มามาตลอดค่ะมาหลายปีมากๆจริงๆก็ขอบคุณจากใจเลยค่ะ อ่า ถามถึงเรื่องที่สถานะที่หลายคนสงสัย
อะแป๊บนึงค่ะ โอ้โทษโทษโทษ ครับอะไรนะครับ สำหรับสถานะที่ แต่ว่ายาย่าบอกว่าอนุญาตให้เรียกแฟนได้แต่พี่เอบอกว่าเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้ ให้แบบชี้แจงหน่อยว่าตกลงยังไง หนูหนูบอกว่าหนูบอกว่าหนูบอกว่า

จริงแล้วผมว่ามันเป็นคำถามที่เราตอบกันมาหลายครั้งมากนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็คงจะได้คำตอบแบบที่น้องตอบไปเหมือนครั้งที่แล้วประมาณนั้นอยู่ก็เหมือนเดิมครับ
จริงแล้วทุกอย่างมันมันมันก็เหมือนเดิมครับเราก็มีเขาเรียก

พูดให้ฟังในวันนั้นนะครับผมนะฮะก็แต่ว่าจากการที่หัวข่าวได้พลาดออกไปนะครับ
หรือว่าเกิดความเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับผม
จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ที่ เราสองคนก็รู้กันดีที่สุดนะครับผม ก็คือสามารถใช้ได้ใช้ เอ่อ ทุกคนยังไม่กล้าเรียกเลยค่ะ confirm ก่อน จ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเรื่องเรื่องในส่วนใช่อยู่ว่าเราเป็นนักแสดงนะครับ
เป็นคนของประชาชนแต่ว่าบางอย่างในส่วนที่เรา เราต้องการ

ให้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้บอกอะไรทุกอย่างทั้งหมดนะครับ
เราเราก็คงจะจะเก็บไว้นะครับเรื่องอะไรที่เราอยากให้รู้ที่เราอยากให้เห็นนะครับเราก็

ลุกกันไปสองคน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
ไม่ค่ะวันนั้นวันนั้นเราบู๊กันแบบว่า
ฆ่าคนไปหลายคนมากในวันวาเลนไทน์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกอารมณ์
มณ์หนึ่งสนุกดี เซอร์ไพรส์ย้อนหลังไหมคะ เซอร์ไพรส์ย้อนหลัง เอ่อจ
จริงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม

ก็มีบ่อยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าจะไปไหนมาไหนหรือ
อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จริงก็ไม่ไม่

อืม เรื่องหนึ่งที่พี่เอออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าก็ ยังเหมือนว่ายาย่าคงพูดแบบภาษาไม่แข็งแรง เรื่องแฟน อืม อืม เอ่อ
ผมว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ทราบข่าวมากกว่า

เหมือนจะพูดอะไร ไม่ไม่ได้ได้
ได้คุยกับพี่เอแล้วค่ะก็พี่เอ
ไม่ได้ฟังที่สัมภาษณ์ไว้ก็แค่นั้นเองค่ะ
แข็งแรงหนูเข้าใจทุกอย่างที่หนูพูดออกไปแล้วเข้าใจทุกอย่างที่พี่ถามกันค่ะ
แต่ก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันเรื่องแบบว่าเขาบอกว่าเราเป็นคู่พี่น้องอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เข้ามาโจมตี อืม
คนที่โจมตีอาจจะไม่ใช่แฟนคลับนะครับผม
เป็นแฟนคลับเราเขาน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสเราอยู่
เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้วครับ
ก็ก็ได้เห็นนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันขนาดนี้ เออ เออ
จริงแล้ว คือต่างคนก็ต่างทำงานนะครับ
พี่เอก็ทั้งธุรกิจนะไหนจะงานแฟชั่นโชว์พี่เออีกแกก็คงวุ่นนะครับ
ผมอาจจะไม่ได้แบบว่า ได้ เขาเรียกว่าได้มาฟังทางนี้มากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เพราะแกก็ทั้งร้านอาหารทั้งสอนนักเรียนด้วยทั้งงานแฟชั่นโชว์อะไรอย่างนี้
พี่เอก็มีกิจกรรมหลายอย่างฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิด
หรือว่าหรือว่าอาจจะไม่รู้อย่างนี้ก็ได้ครับผม
ฮะ ไม่ต้องบอกหรอกครับ
ไม่ไม่ต้องบอกหรอกครับ เหมือนวันนี้ยาย่าพูดน้อย ค่ะ

พูดไปเยอะแล้วค่ะ ใช่ใช่โอเคค่ะโอเคค่ะ วันนี้อยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ พอจะแบบเคลียร์สถานะให้ชัดเจนไปเลยไหมคะว่าแบบเอ๊ยยังไง จะได้เรียกถูกอะไรเงี้ยค่ะ

ครับผม ก็ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
ตึงเลย สู้

ผู้ชาย

เข้ามาเลย
ใช่ลูกค้าอยู่ไหนอะไอ้แพร ไอ้แพรอยู่ไหนอะ
ดูหน่อย